ส่วนรายงานพิเศษนะครับยังมีมาฝากกันอีกหนึ่งเรื่องครับ
เป็นเรื่องราวดีนะครับสำหรับวิทยาลัยอาชีวะแห่งหนึ่งครับ
เพราะว่าเขามีการบรรจุวิชามวยไทยเข้าไปที่สำคัญนะครับ
คนที่ก่อตั้งชมรมซึ่งเป็นครูนะครับไม่มีความรู้เรื่องมวยไทยเลย
แต่ว่าใช้ใจรักติดตามได้จากรายงานของคุณเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าจากคนที่ไม่ชอบมวยไม่รู้เรื่องมวย
แต่ว่าคุณครูสิริพรเพชรยิ้มกลับอยากจะเปิดหลักสูตรมวยไทย
ในวิทยาลัยอาชีวศึกษาศรีราชาเพียงเพราะคิดว่าเราคนไทย
ต้องทำหน้าที่ลูกหลานชาวไทยที่ดีด้วยการสืบสานอนุรักษ์มวยไทยครับ ค่ะเริ่มแรกเลยนะคะเริ่มจากการที่ ตัวดิฉันเองค่ะเป็นครูสังคมใช่ไหมคะเห็นว่าศิลปะมวยไทยอะค่ะเป็นเอกลักษณ์ของชาติอยู่แล้วก็เลยอยากจะนำมวยไทยเนี่ยเข้ามาประยุกต์ใช้ในการแสดงทีนี้ก็เริ่มจาก
การแสดงมวยไทยเล็กๆน้อยๆก็คือจากดูดูจาก YouTube อะค่ะ เสร็จแล้วพอดูจาก YouTube ก็เลยเอามา create เป็นการแสดงของตัวเอง พอเริ่มมีการแสดงขึ้นครูที่โรงเรียนเขาเห็นว่าควรจะเปิดหลักสูตรมวยไทยขึ้นมา
ก็เลยทำหลักสูตรมวยไทยเพื่อขอให้ยิมครูศักดิ์ค่ะ
เป็นคนช่วยสอนเรื่องของมวยไทยค่ะก็เข้ามาโคลกัน
พอเด็กนักเรียนปีหนึ่งเข้ามาก็จะได้เรียนหลักสูตรมวยไทย
เพื่อสอนในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมด้วยค่ะ
แล้วก็นำทักษะมวยไทยทั้งหมดที่ได้เรียนมา
แล้วก็มาสอนให้กับเด็กต่อไปรุ่นต่อรุ่น
เพื่อเป็นคีย์เอสเป็นการแสดงทุกวันนี้ค่ะ
หลังจากที่เริ่มมาเรื่อยใช่ไหมคะยังไม่มีคนสนับสนุนนะคะ
เริ่มจากใช้เงินตัวเองก่อนในการซัพพอร์ตเด็กอะค่ะ
หลังจากนั้นพอเริ่มไปแสดงที่นู่นที่นี่
เขาก็ให้ความสนใจว่าอาชีวะศรีราชาเนี่ย
มีการน้อมนำศิลปะมวยไทยเอกลักษณ์ประจำชาติ
เข้ามาประยุกต์ใช้แล้วก็ทำให้เด็กสามารถสืบสารมวยไทยต่อไปค่ะ
จุดเริ่มต้นจากมีนักเรียนไม่ถึงสิบคน
แต่ว่าเวลาผ่านไปปีเสร็จกลับเป็นที่นิยมชมชอบ
จนทำให้ทีมนัตตสินอินเตอร์วิทยาลัยอาชีวศึกษาศรีราชา
ส่งทีมลงแข่งขันการประกวดศิลปะมวยไทยของกรมพละศึกษาครั้งนี้ด้วย
เอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีรายงานครับ